คุณผู้ชมครับอุบัติเหตุเนี่ยมันเป็นสิ่งไม่คาดคิดไม่คาดฝันมันพร้อมจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ใช่ค่ะ
แต่พอมันมาถึงตัวเนี่ยต้องตั้งสติกันให้ดี
มีเรื่องที่น่าเศร้าของหนุ่มอายุยี่สิบสามปีคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมที่ศรีสะเกดนะฮะ
เขามีอาชีพขับรถบรรทุกรับจ้างขนดิน
ปรากฏว่าขนดินขึ้นรถแล้วตอนที่จอดรถเข้าไปกับเพื่อนหลายคัน
เขาเสร็จก่อนเขาก็ยืนรอเพื่อนเขาก็ขนดงขนดินใส่บรรทุกอะไรกัน
รถของเขาอะลืมใส่เบรกมือ รถมันไหล ใช่ค่ะ
คือเหมือนกับว่าเขาไปช่วยรถคันข้างหน้าติดหล่ม
แล้วเห็นเขากำลังช่วยดันกันอยู่เขาก็เลยเออจอดรถเขาเดี๋ยวจะลงไปช่วยเพื่อนดีกว่า
พอรถไหลก็พยายามดันดันสู้แรงไม่ไหว
ดันอยู่คนเดียวไง เพราะว่ารถตัวเองก็ดินเต็มแล้วไง
ก็เลยไปติดกับอีกคันหนึ่งฮะ เสียชีวิตกระแทกเสียชีวิต
น่าเศร้านะครับเรื่องนี้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในท้องที่ของสพเมืองศรีสะเกดนะครับ
รถบรรทุกดินไหลทับคนเสียชีวิตตำรวจได้รับแจ้งนะครับ
ที่บริเวณใกล้ฝ่ายห้วยแฮด บ้านกุดโง้งหมู่แปดตำบลโพนขาอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ
ที่เกิดเหตุ มีรถบรรทุกดินหกล้อจำนวนสามคันจอดอยู่
นายสุรเชษเขียวอ่อนอายุยี่สิบสามปีติดอยู่กับท้ายรถบรรทุกดิน
แม่ของผู้ตายพอทราบข่าว ก็มาที่เกิดเหตุเห็นศพลูกชาย
ก็ได้แต่ร้องไห้ฟูมฟายตลอดเวลานะฮะ
จากคำบอกเล่าของพยานในที่เกิดเหตุนะครับ
เราทำเป็นกราฟิกจำลองเหตุการณ์เหตุการณ์เป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เริ่มจากรถบรรทุกดินหกล้อมีอยู่สามคันเนี่ย
มาจอดที่บริเวณปากทางเข้าสถานที่ที่จะเอาดินไปถม
บริเวณใกล้ฝ่ายห้วยแฮดบ้านกุฎโง้งในพื้นที่หมู่แปด

จู่มีรถขนดินสีขาวล้อขวาด้านหน้าแล้วก็หลังเนี่ย
เกิดติดลมนะฮะคนขับรถหกล้อที่เหลือจำนวนห้าคน
ก็ลงมาช่วยกันดันรถนะครับระหว่างที่คนขับรถหกล้อ
กำลังพูดคุยกันอยู่นั้นนะครับ ผู้ตายก็ขับรถหกล้อขนดินตามมา
โดยนำมาจอดไว้ด้านหลังรถหกล้อที่จอดก่อนหน้านี้
ห่างกันสักประมาณห้าเมตร ผู้ตายลงมาจากรถ
เพื่อมาช่วยเพื่อนที่รถติดลมด้วยติดเครื่องรถของตัวเองทิ้งไว้
แต่ ลืมดึงเบรกมือนะฮะ จากนั้นผู้ตายก็ร้องตะโกนออกมาว่า
รถไหลรถไหล แล้วก็รีบวิ่งไปที่หน้ารถของตัวเองนะครับ
ผู้ตายก็พยายามดันหน้ารถของตัวเองเอาไว้แต่ทีนี้มันรถบรรทุกอะ
แล้วที่สำคัญก็คือบรรทุกดินหนักกว่าสิบตันเอาไว้บนบรรทุกเรียบร้อยแล้ว
รถก็ไหลดันร่างผู้ตายไปอัดติดกับท้ายรถบรรทุกของเพื่อนที่จอดอยู่ข้างหน้าสองคัน
จนถูกอัดแบบนี้เสียชีวิตคาที่
โอ้โหนะ ตำรวจตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วนะครับ
ก็ได้มอบศพให้ญาตินำไปทำพิธีบำเพ็ญกุศลตามศาสนานะครับ
แล้วเดี๋ยวจะสอบปากคำผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์
ผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างละเอียดต่อไปเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น

เราก็ไปดูความคืบหน้าของเรื่องนี้นะครับ
มีเจ้าของที่ดินในจุดที่เกิดเหตุกับชาวบ้าน
นำดอกไม้ทูบเทียนนำอาหารไปวางเส้นไหว้
เพื่อเชิญดวงวิญญาณนายสุรเชษ กลับไปสู่บ้านนะครับ
ส่วนที่บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งห้าหมู่สิบตำบลจานอำเภอเมืองศรีสเกต
บ้านของนายสุรเชษผู้ตาย
แม่นะฮะชื่อว่านางสมควรเขียวอ่อนอายุห้าสิบปี
พร้อมกับญาติพี่น้องเพื่อนบ้านก็ได้นำศพมาตั้งบำเพ็ญกุศล
สวดพระอภิษฐรรมศพเป็นเวลาสี่คืนนะครับ
สมควรบอกว่าลูกชายเป็นคนดีไม่เกเร
เมื่อก่อนทำงานอยู่ที่โรงงานที่ระยองนะ

พ่อประสบอุบัติเหตุพิการก็ทำงานไม่ได้

ลูกชายก็เลยกลับมาจากระยองมาที่ศรีสเกตนะครับ

ไปซื้อรถยนต์ที่เป็นรถบรรทุกหกล้อมานะฮะอ่า
มารับจ้างขนดินหารายได้ ช่วยแม่ช่วยพ่อ
ก็ซื้อมาได้แค่ยี่สิบวันเองนะ
รถบรรทุกหกล้อเนี่ยที่ซื้อมารับจ้างขนดินเนี่ย
แล้วก็มาเกิดเหตุเนี่ยฮะถึงขั้นทำให้เสียชีวิต
ซึ่งแม่บอกว่าเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพิ่งซื้อมาใหม่ ครับทำไมเขาคิดยังไงเขาถึงจะมาออกรถมามา หากิน ทางนี้อ่า อ่า อ่าอ่าก่อนนั้นทำอะไรที่ไหนไหม แม่น โอ้ เขาก็ คือให้เขาดูแลพ่อเนาะบ่ต้องไป ทำงานทางอื่น
พ่อก็ดูแลค่าอยู่ค่ายา

ตลอดแต่เดือนละสามพันนั่นล่ะ

จ้าโอ้เสียใจแล้วเสียใจญาติ

อืม สู้ไปสั้นติ

ยังเป็นเรี่ยวเป็นแรงสำคัญของครอบครัวให้พ่อให้แม่โอ้โหน่าเสียดายนะฮะ
จากไปเร็วมากสำหรับศพของนายสุรเชษนะครับ
จะทำพิธีชาปนกิจศพวันอาทิตย์ที่สิบกุมภาพันธ์นี้นะครับ